ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับมาดูกันต่อกับทางคุณฝนนะฮะ
คุณฝนนี่อย่างที่บอกนะมีองค์เทพ
มีเรื่องราวของพระพิคเนตกุมารทองแม่ย่านาง

ถูกไหมฮะเห็นบอกพระนี่ก็ติดตัวมาเนี่ย
คอยดูแลแล้วก็รอดตายมาหลายครั้งแล้ว
ก็แต่ว่าพระองค์นั้นหายไปแล้ว
ที่หายไปก็พระองค์นั้นค่ะเป็นเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ
แต่ว่าเป็นหลวงพ่อคูณเป็นเป็นนาคปลกองค์เล็ก
ซึ่งปลุกเสกวันเดือนปีเกิดที่ฝนเกิด
แล้วเราก็ได้มาได้มาแล้วก็มาแขวนห้อยคอไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ ไปออกคอนเสิร์ตปกติเนี่ยค่ะ อืม

ขณะตอนที่นั่งรถตู้กลับนี่มันเหมือนกับว่า เครื่องยนต์มันเกิดปัญหาค่ะ
คือหม้อน้ำมันเดือดแล้วเครื่องมันแบบมันมันจะพังอะ
แล้วก็กลางดึกอีกแล้วแต่ก็ประคองขับกันมา
จนกระทั่งถึงหน้าโรง จะยูเทิร์นเข้าโรงแรมนะคะ
เสร็จแล้วเหยียบเบรกไม่ได้เบรกแตก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เบรกแตกคือใกล้โรงแรมแล้วพอดีเราชะลอมาแล้ว
ก็เลยรถเสียคือหน้าโรงแรมเลยจากที่ขับมาจากในตัวอำเภอที่มันในป่าลึกอะค่ะ
แล้วก็เอาเข้าไปอู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเครื่องในอะไรทุกอย่างมันพังหมดแล้วรถนะคะ
แล้วก็พระที่อยู่ในคอเราอะค่ะ เหลือแต่กรอบที่หุ้มอะค่ะ
ฝนทำเป็นกรอบพลาสติก หรือแต่กรอบแต่องค์พระหายไป แต่องค์พระหายไปแล้วก็
มีมีมีรอยมีรอยแตกรอยแตกแบบแบบเปรี้ยงอะค่ะ

แบบเปรี้ยงแล้วก็องค์พระหายไปแต่สร้อยอะไรยังห้อยอยู่
เราเลยรู้สึกว่าเหมือนท่านช่วยเราหรือเปล่า จากที่แบบรถ

แต่กรอบแตกแต่คุณไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลย

ถ้าสมมุติจะอะไรมากระเด็นมันก็ต้องรู้สึกว่ากระเด็นบ้าง ใช่ใช่

ช่วงนั้นจะห้อยห้อยหลวงพ่อคูณค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าตายแน่ค่ะ

แน่เพราะว่ารถเราขับมาทางตรงอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็มันจะมีข้างหน้ามันจะเป็นสี่แยก

ปรากฏว่าก็คือพอ ถ้าถ้าขับมาในความเร็วที่

แล้วทีนี้คันนี้ก็ไม่คันนี้ก็เหมือนกับว่าพยายามเบรก
ของเราพยายามไปให้เร็วที่สุด
มันก็เลยมาโดนท้ายรถตู้

ก็คือรถคันนี้ก็คือ พุ่งออกไปเลย

แล้วรถเราก็คือมันโดนท้ายค่ะ

แล้วก็เหมือนคนที่ขับรถที่เขาประคองอยู่ได้

หลวงพ่อคูณใช่องค์ที่หายไปแต่ว่าเราได้มาใหม่

แต่เห็นหลายคนบอกหลวงพ่อคูณนี่เหนียวเหมือนกันนะ
แต่ก็เชื่อแต่ก็เชื่อท่านนะคะบอกว่า
ถ้ามึงขับเร็วกูกระโดดลงนี้แล้วอะไรอย่าง เงี้ย นี่ ไง

มันก็คือเตือนสติเราแหละว่าอย่าขับเร็วนะ ก็ตรงกับคำ
ที่หลวงพ่อคูณพูดว่าถ้ามึงกลับเร็ว กู กระโดดหนีแล้ว ปรากฏพระหายจริงๆ อ๋อกูก็พระหายเลยค่ะ ค่ะ อันนั้นคือในมุมเรียกว่าเป็นพระ ทีนี้มาถึงเรื่องที่เราต้องคุยกันแล้ว
เรื่อง อ่า ผีสางนางไม้
เพราะเป็นนักร้องลูกทุ่งยังไงก็ไม่พลาดกับสีผีหรอก

อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้เปลี่ยนที่นอนเยอะ

แบบไปหลาย ๆ ที่แล้วก็บางทีที่พักเนี่ย
อาจจะเป็นในป่าในเขา อ่า วันนั้นอากาศหนาวมากนะคะไปร้องเพลงแล้วก็ไปกันหลายคนมีน้องๆไปด้วยศิลปินคนอื่นไป เขาค้อก่อนเลยเพชรบูรณ์ เป็นยังไงเหตุการณ์คุณ
แล้วก็คือน้องคนอื่นพอเสร็จงานปุ๊บ

แต่ว่าฝนก็นอนใช่ไหมคะฝนก็นอน

ฝนจะเอาผ้าห่มนี้ปิดมาถึงคอเลย

แล้วก็เอาขึ้นมาใหม่ห่มสักพักนึงก็โดนดึงไปอีกพวดอีก
เราก็เลยรู้สึกว่าใช่แล้วแหละเราก็เลยบอกว่า
พอแล้วพอเราใช่แล้วแหละปุ๊บเราได้ยินเสียงร้องเพลงของน้อง
เราก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าน้องๆเขาร้องเพลงเสียงดังขอโทษแทนน้องๆด้วยนะคะ
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจมารบกวนอะไรหรอกมาทำงานแล้วเราก็พักผ่อนกัน คิดในใจค่ะ คิดในใจ
อย่าว่าน้องเลยนะคะขอโทษ แทน น้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม อืมครับ
หลังจากนั้นฝนก็หันไปมองอีกเตียงนึง ซึ่ง
พี่เออีกแล้วผู้จัดการฝนนี่แหละนอนอยู่อีกเตียงนึง
เพราะตอนนั้นมันน่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนอนอยู่อีกเตียงหนึ่ง
แล้วก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวเลยอะค่ะ นั่งคล่อมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่อมเอนะ ทับอยู่เหรอ ค่อมคุณเออะค่ะ นั่งค่อมแบบว่า
คือค่อมอะค่ะค่อมแล้วก็มืออย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็ยาวละ
คือเหมือนแบบประจันหน้ากันอะ ไม่เห็น แต่คุณเอเขาไม่เห็น
แต่ว่าฝนหันไปเห็นแล้วฝนก็เลยตะโกนไปสุดเสียงว่า ว่า
อย่าไปยุ่งกับคนนั้นคนนั้นเขากลัว แล้วผีทำยังไง
ตอนนั้นมันมันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นพอเรา ใช่ เหมือนครึ่งฝันกับไม่ฝัน
พอเราแบบตะโกนสุดเสียงอย่างนั้นออกมาแล้วอะค่ะ

แล้วฝนก็เลย มาควานหาพระที่เราจะเหน็บไว้แบบตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เอเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยควานหาพระทำไมอะเจออะไรหรอ
คือเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ผมก็บอกอ๋อไม่เมื่อกี้เหมือนแบบละเมอแล้วมือไปปัดพระหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

กลัวเขากลัวเพราะเราอะ ไม่บอกเขาอยู่แล้ว นะคะอืม
ซึ่งที่ไม่บอกเพราะว่าเราต้องนอนอีกคืนนึง

แล้วตื่นเช้ามาค่ะเราก็เลยถามเขาว่าเป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม

เขาตอบว่าก็หลับดีนะแต่ว่าไม่รู้ผ้าห่มคันหรือเปล่าอะ

เป็นผมของของผู้หญิงคนนี้ค่ะที่เขาละอยู่ตรงหน้าอกเขาเนี่ยค่ะ ผมยาวๆใช่ ผม ยาวๆอย่างเงี้ยเหรอ เขาคอ นี่ที่เขาค้อนี่ผมก็เคยโดนนะ กับพี่เหมียว คุณ โดนยังไงยัง ไงคะ
พี่เหมียวประวันรัตน์เนี่ยไปถ่าย ละครด้วยกัน เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผมมานอนอีกหลังหนึ่งคุณเหมียวก็นอนเป็นหลังใหญ่ อืมอ่า
พี่เหมียวได้เลยเรื่องเนี้ย พี่เหมียวเขานอนอยู่หลังใหญ่แล้วก็มีทีมนักแสดงนั้นไปถ่ายละครเรื่องตลอนทัวร์พอไปถ่ายกันเสร็จปรากฏว่าตกดึกเนี่ย ทุกคนเนี่ยวิ่งมาอยู่ที่บ้านใหญ่กัน แล้วก็บอกว่าผีหลอก ค่ะ

หินไม่มีต้นไม้อะไรอยู่แถวนั้นเลย แต่ทุกคนโดนหลอกทุกคนที่ไปทั้งกองถ่าย เจอทั้งกองถ่าย ใช่ แล้วเหมียวไม่โดนคนเดียว ผลว่า
นี่เรื่อง จริง ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คือนั่นคือเปรต แนะนำเลยนะคะว่าถ้าเจอแบบเนี้ยเราพยายามตั้งจิตของเราให้ดีๆว่าเราไม่ได้มารบกวนเขาแล้วถ้าเกิดว่ามันหนักจริงๆเราก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำบุญให้ คุณก็ทำเป็นพูดเก่งไป ถึงขั้นที่ว่าผีเนี่ยมาเอาคุณจะไปอยู่ด้วยนะ อ่าใช่ค่ะ อันนี้อยู่ อันนี้ มากระซิบข้างหูเลย

อะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยเหรอ อืม จนวันนึงก็บอกไปบอกว่าไปไปที่พม่าก็บอกว่า มันมันทุกข์นะพี่จนไปบอกไปไปไปพระที่พม่าอย่างนี้ก็บอกว่า ไม่ไม่อยาก

ไม่ต้องมาเห็นอะไรผมนะ จริงเห็นอะไรอย่างเงี้ยเห็นจนแบบว่าไม่ ไม่อยากเห็นอะ แต่ว่าตัวคุณเองเห็นบอกมีคาถาประจำตัว ใช่ไหมฮะ ขอสักนิดนึงได้ไหม ค่ะ ค่ะ

ไม่คิดร้ายต่อใครแต่ ถ้าใครจะคิดร้ายต่อเราเราไม่ได้ก่ออาฆาต เรา ใช่ ใช่เราอย่าไปคิดร้ายกับ เขาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้ตัดเวรตัดกรรมไม่มีเวรมีกรรม อืม เราอย่าแหวง อืม เราอย่าไปคิดร้ายกับเขา อืม ถูก เห็นทุกวันนี้พี่บอกว่าสิ่งหนึ่ง เวลาทำบุญเยอะๆอะไรเยอะๆเริ่มอยากจะหลุดพ้นละ อยากจะไม่กลับมาเกิดแล้ว ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้เวลา
เวลาไหว้พระหรือว่าขอ ส่วนมากเลยค่ะ จะขอให้มีสติ ขอให้มีปัญญาและขอให้มีโอกาสได้บรรลุมรรคผลนิพพาน นี่คือสิ่งที่ขอ แต่ว่าถ้าถ้าลูกยังไม่อาจจะ ก้าวไปถึง อืมอืม
จุดนั้นได้ถ้าลูกยังต้อง วนเวียนอยู่ตรงนี้ก็ขอให้ได้เจอพระพุทธศาสนาแต่ในใจลึกๆอะค่ะอยากจะหลุดพ้นอยากจะอยากจะบวชอยาก